คุณน้ำแข็งคุณคิงครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้คอการเมืองก็ต้องตามดูเรื่องในสภา
ตามดูข่าวดูเรื่องราวการอภิปรายแถลงนโยบาย
จะอธิบายเพิ่มเติม ต่อจากคุณสิริวัลที่รายงานไปเมื่อกี้ว่า
การแถลงนโยบายของรัฐบาลเนี่ยมันเป็นไปตามกฎเกณฑ์กติกาของรัฐธรรมนูญว่า
ก่อนที่รัฐบาลจะเดินหน้าบริหารประเทศเนี่ย
ต้องเอานโยบายมาแถลงให้สภา รับทราบเสียก่อน
สภารับทราบแล้วสภาก็จะได้ซักได้ถาม ว่าแต่ละนโยบายนั้นเนี่ย
มีวิธีการทำยังไงเอาเงินมาจากไหน
ฉะนั้นเมื่อฟังจาก
นายกแล้ว ฝ่ายค้านก็ลุกขึ้นมาสอบถาม
ทยอยสอบถาม อันนี้ก็เป็นกติกา
หลักการของการแถลงนโยบายก็มีเท่านี้แหละครับ
แต่ว่ามันก็จะมีสีสัน
การแถลงนโยบายทุกครั้งก็จะใช้เวลานานหน่อย
เพราะว่าหนึ่งเสียเวลาไปกับการประท้วง
ประท้วงกันไปประท้วงกันมา อันนี้ก็เรื่องธรรมดา
สองบางทีก็เสียเวลากับการอภิปรายแบบหลอกด่ากัน
คือหาเรื่องจะจะด่ารัฐบาลก็ ใช้เวทีตรงนี้แหละเอาซะก่อน
ภาษามวยเขาเรียกว่าชกใต้เข็มขัด
ก็เป็นอย่างนี้มาทุกยุคทุกสมัย
ไม่ว่าใครเป็นฝ่ายค้านใครเป็นฝ่ายรัฐบาล
ซึ่งประเด็นเหล่านี้คอการเมืองก็บอกเออ
ถ้าดูในแง่ดีก็ดีเพราะว่าจะได้ไม่ง่วง
ลองดูทิศทางข่าวของวันนี้สิว่าเขาข่าวเขาให้ความสำคัญเรื่องอะไร
หนึ่งพักเก้าไกลที่เป็นพรรคแกนนำหลัก ฝ่ายค้าน
ก้าวไกลจัดหนักรัฐบาลบี้ทวงนโยบายตรงปกหาเสียงหรือไม่
ต่อมารอสับนโยบายเงินดิจิตอล

ขุนคลังเงาที่ว่านี้คือคุณสิริกัญญา ตันสกุล ที่อภิปรายไปเมื่อสักครู่
เรื่องนี้เนี่ย มันเป็นประเด็นเรื่องที่คนอยากรู้
มีประเด็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนอยากรู้เรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยสองเรื่อง
หนึ่งนโยบายแจกเงินดิจิตอลนี่แหละ
ซึ่งนายกบอกเมื่อกี้ว่า
นโยบายนี้เป็นตัวจุดฉนวน ให้เศรษฐกิจหมุนเวียน
ซึ่งขอฉายซ้ำอีกทีนึงนะ
ว่าไอ้เงินดิจิตอลเนี่ยหลักการของมัน
หนึ่งเข้าบัญชีโดยตรงคนอายุสิบหกปีขึ้นไป
เข้าบัญชีผูกกับบัตรประจำตัวประชาชนไม่ต้องลงทะเบียน
อย่าไปลงทะเบียนให้เขาหลอกเอานะ สองใช้จ่ายได้ในรัศมีสี่กิโลเมตร
ใช้ให้หมด ภายในหกเดือน ทีนี้ประเด็นใหญ่คือแหล่งที่มาของเงิน
รัฐบาลเนี่ยบอกว่าได้ตกลงกับ ธนาคารแห่งประเทศไทยและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องแล้ว
ว่าจะเอาเงินมาจากไหนแต่เมื่อกี้ฟังจากคุณสิริกัญญาตันสกุล
ก็ลุกขึ้นมาท้วงติงหลายเรื่อง ก็น่าฟังเรื่องแหล่งที่มาของเงิน
คืออย่าลืมว่าคุณสิริกัญญาเนี่ยที่เรียกว่าขุนคลังเงา เพราะถ้าพรรคก้าวไกลเป็น เป็นรัฐบาล
คุณสิริกัญญาก็เป็นรัฐมนตรีคลัง ฉะนั้นเธอก็ต้องทำการบ้านมากหน่อย
ก็คำอภิปรายของคุณสิริกัญญาก็มีความหนักแน่น
ส่วนนโยบายอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ คนเขาก็รอกันมากนะครับ
นโยบายพักหนี้เกษตรกร นโยบายพักหนี้เกษตรกร เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทย
ไปไหนก็หาเสียงไว้เรื่องพักหนี้เกษตรกร วันสองวันนี้

เดี๋ยวก็จะมีการซักถามว่าจะพักแบบไหน พักยังไง
พักแบบไหนพักยังไงพักทั้งต้นทั้งดอกหรือพักเฉพาะต้นพักเฉพาะดอก
ล่าสุดเนี่ย มีข้อมูลว่า ธนาคารธกสจะทำข้อมูลแนวทางการพักชำระหนี้ในหลายรูปแบบ
จะเลือกพักหนี้เฉพาะดอกเบี้ยหรือเงินต้น หรือพักทั้งต้นทั้งดอก
จากรัฐบาลเป็นผู้สนับสนุนการจ่ายดอกเบี้ยให้แทน โดยแนวทางดังกล่าวได้ทำการหารือร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว
จะเน้นไปที่กลุ่มรายย่อยเท่านั้น ส่วนรายใหญ่เนี่ยไม่เข้าข่าย
ซึ่งจากนโยบายอาจจะเลือกพักชำระหนี้ได้สูงสุดถึงสามปี
โดยพักทั้งในส่วนเงินต้นและดอกเบี้ย พร้อมจำกัดมูลหนี้ให้อยู่ในหลักสูงสุด ไม่เกินหนึ่งล้านบาท
รวบรวมข้อมูลลูกหนี้เพื่อเตรียมเสนอต่อรัฐบาล นี่ก็คอยกันอยู่
อันนี้คืองานยาก งานหิน การขอพักหนี้ มันจะได้ผลยั่งยืนหรือไม่
นี่เป็นเรื่องน่าเป็นห่วงเพราะอะไร เพราะว่า พักหนี้ไปแล้วพอถึงเวลา
ต้องกลับมาใช้หนี้ใหม่ลำบากเหมือนเดิมอีกเงินไม่พอเหมือนเดิมอีก
ประเทศไทยเนี่ยมีรัฐบาลหลายรัฐบาลพักหนี้ไปแล้วเก้าครั้งนะครับ
แต่พอกลับมาทุกอย่างเหมือนเดิม ก็เดือดร้อนกันเหมือนเดิม
หลักการก็คือว่า ทำยังไงในช่วงที่พักหนี้เนี่ย
จะทำให้ลูกหนี้ที่ได้รับการพักหนี้เนี่ย มีรายได้เพิ่ม
เพิ่มผลผลิตมีรายได้เพิ่มไม่ต้องเอาเงินไปใช้หนี้
แต่เอาเงินที่ไม่ต้องไปใช้หนี้เนี่ยมาทำยังไงให้มันเพิ่มผลผลิต
ให้เพิ่มรายได้มาลงทุนอะไรยังไงมาทำยังไงนี่
รัฐบาลต้องเข้าไปดูตรงนี้ ถ้าไม่ไปดูตรงนี้นะ
ช่วงที่พักหนี้ รายได้ก็ยังเหมือนเดิมเอาเงินที่ควรจะใช้หนี้
ไปอีลุยฉุยแฉก ถึงเวลาขึ้นมาเขาบอกอ้าวหมดระยะเวลาพักหนี้แล้ว
เดือดร้อนกันอย่างเก่า รัฐบาลต้องส่งเสริมรายได้ ส่วนจะส่งเสริมยังไง
เห็นคุยว่าจะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น สองสาม เท่าตัว
ในช่วงที่พักหนี้ อันนี้วันนี้ฝ่ายค้านเขาก็ต้องซัก ว่า มันจะทำอะไร
ที่เป็นรูปธรรม แล้วลูกหนี้ส่วนอื่นล่ะ นี่ท่านดูข้อมูลตรงนี้นะ
นอกจากหนี้เกษตรกรแล้วรัฐบาลต้องการให้กระทรวงการคลัง ไปดูแลลูกหนี้ในกลุ่มที่เป็นหนี้สหกรณ์
นี่หนี้สหกรณ์ก็หนัก หนี้ครู ครูนี่ก็เป็นหนี้มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้ว พยายามจะขอให้แก้ปัญหาก็ไปไม่ถึงไหน
ตำรวจก็เป็นหนี้หนี้ตำรวจ ตำรวจเนี่ยไปดูเถอะ หนี้เยอะแยะ ที่สำคัญที่สุดหนี้นอกระบบ
หนี้นอกระบบ จะทำยังไงก็จะดำเนินการผ่านการปรับโครงสร้างหนี้ของสถาบันการเงินของรัฐ
อันนี้เห็นทำกันแล้วทำกันอีกแต่สุดท้ายขึ้นมา ก็แก้ปัญหาถาวรไม่ได้
ล่าสุดเนี่ย หนี้ที่น่าเป็นห่วงมาก หนี้ผ่อนรถยนต์ หนี้ผ่อนบ้าน โดยเฉพาะผ่อนรถยนต์กับผ่อนมอเตอร์ไซค์
ตอนนี้เห็นว่ามีตัวเลขมอเตอร์ไซค์รถยนต์เนี่ยรอเข้าคิวให้เขายึดอยู่เป็นหมื่นหมื่นคันนะครับหลายหมื่นคัน
แล้วจะไปช่วยเขายังไงอันนี้ก็เป็นลูกหนี้ที่กลุ่มหนึ่งที่เขารอกันอยู่
ฉะนั้น คนที่ผ่อนหนี้ คนที่เป็นหนี้ วันนี้ก็คอยฟังในสภา ว่ารัฐบาลเขาบอกว่าเขาจะทำอย่างนี้
ฝ่ายค้านก็จะซักว่า
แล้วจะทำเป็นให้เป็นรูปธรรมยังไง เอาเงินมาจากไหนทั้งหมดเนี่ยต้องใช้เงินทั้งนั้น
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย มันมีประโยคหนึ่งนะ ที่คุณเศรษฐาเคยบอกสส
พรรคเพื่อไทยไว้ เวลาเจอประชาชนอย่าบอกว่าทำไม่ได้ เพราะประชาชนเลือกเรามาเพื่อให้เราทำให้ได้

คือประชาชนไม่ได้เลือกมาเพื่อที่จะให้เราไปบอกเขาว่าทำไม่ได้
อันนี้ประโยคนี้ก็ดูเดือดเข้มข้นดีครับ
แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาจะทำได้หรือทำไม่ได้
จากนี้ไปจะจะคอยดู
อย่างน้อยวันนี้จะมีคำตอบบางส่วน
ว่าแต่ละเรื่องที่จะทำเนี่ยทำแบบไหนทำยังไง
ขอดูวิธีทำหน่อยสิขอดูที่มาของเงินหน่อยสิ
ขอดูวิธีการหน่อยสินี่ทั้งหมดเนี่ย
ถ้าเราตั้งใจฟังให้ดีเราก็จะได้ประโยชน์
และไทยรัฐเขาก็จะได้ติดตามเรื่องนี้เป็นระยะระยะ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพนะคะ อาจารย์ถามแทนใจพวกเราหมดแล้วนะคะ ว่าตกลงจะทำได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าการแถลงนโยบายวันนี้เนี่ยทางฝ่ายค้านเนี่ยเขาจะซักยังไงบ้างนะ